ผู้ชายคนหนึ่งค่ะนำภาพลุงคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายร่างกายสะบับสบอมเลือดเต็มเลยนะคะ
โพสต์ร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางเฟซบุ๊คคุณผู้ชมเนี่ยภาพเนี้ย
นี่คือเช็ดเลือดออกไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้ เจ้าของภาพบอกว่า
เชื่อไหมว่าเลือดเยอะกว่านี้อีกคือต้องใช้คำว่าสะบักสะบอม
หนอใจร้ายทำร้ายคุณลุงได้นะคะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของภาพเมื่อสักครู่ที่เขาเป็นคนถ่ายแล้วก็เอาเรื่องราวมาบอกต่อ
ในเฟซบุ๊กนะชื่อว่าคุณนัทธพลโตสำริทอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนนี้แหละที่เข้าไปช่วยเหลือลุงจอยคนเมื่อสักครู่นะชื่อว่าลุงจอย ค่ะ
คุณนัทพลบอกว่าช่วงตีสองของ ยี่สิบสี่ กันยายนขณะที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับแฟน
พอมาถึงหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเหลือไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังกระทืบลุงจออยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณนัทพลก็เลยตัดสินใจวนรถหาที่จอดแล้วรีบวิ่งเข้าไปช่วย
แล้วตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้นฝ่ายคนร้ายตอบกลับมาบอกว่ามันขโมยของกู
แล้วปั่นจักรยานหลบหนีไปค่ะส่วนลุงในสภาพโอ้โหจมกองเลือดนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณนัทพลบอกว่าเหมือนลุงไม่มีสติแล้วอะ
เขาเองพยายามที่จะช่วยเช็ดเลือดให้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อเอารูปถ่ายรูปนี้ที่เราได้เห็นพร้อมกันส่งให้กับตำรวจ
แต่ภาพนี้คุณนัทพลบอกว่าเขาเช็ดเลือดให้ลุงแล้วนะจริงเยอะกว่านี้อีกเลือดอะ
เต็มตัวเลยอะค่ะทีมข่าวเอาล่ะลงพื้นที่ไปที่ซอยจุดเกิดเหตุ
ซอยคาวบอยถนนอโศกเพชรชบุรีตรงนี้เนี่ยคนพลุกพล่านเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่า ลุงคนนี้บางคนก็เรียกว่าลุงจอย
บางคนก็เรียกว่าป้าจอยทานโทษนะคะเพราะลักษณะแกตุ้งติ้งหน่อยนะคะ
มีอาชีพหาบเร่เดินขายขนมแล้วมักจะตั้งแผงหน้าร้านสะดวกซื้อ
แถวซอยสุขุมวิทยี่สิบสามเป็นประจำตั้งแผงตั้งแต่ช่วงบ่าย
จนทั้งถึงดึกดึกแต่ก็ไม่มีใครรู้นะว่าลุงจอยหรือว่าป้าจอยเนี่ย
พักอยู่แถวไหนกับใครด้วยความที่ว่าลุงเนี่ยอายุมากแล้วอะค่ะ
แล้วลักษณะแกตุ้งติ้งไม่ไม่สู้คนอะชาวบ้านแถวนั้นบอกนะคะ
มักจะถูกพวกคนเมาคนไร้บ้านแถวนั้นทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
พอแกถูกทำร้ายทุบตีทีหนึ่งแกก็จะหายหน้าหายตาไปสักประมาณ สี่ถึงห้า วัน
แล้วค่อยกลับมาขายขนมใหม่ที่ผ่านมาลุงจอยตั้งใจขายขนมหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง
ไม่เคยไปยุ่งกับใครไม่เคยไประรานใคร
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่เข้าใจว่าคนที่มาทำร้ายลุงเนี่ยมันโกรธแค้นอะไรลุงนักหนา
อยากให้ตำรวจในท้องที่จับตัวคนร้ายที่ทำร้ายลุงจอยมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วนะคะ
ส่วนตอนนี้อัปเดตอาการลุงจอยหน่อยค่ะอาการล่าสุดเนี่ยอาการปลอดภัยแล้ว
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็ตำรวจก็รับเรื่องไว้แล้วนะคะแล้วก็เห็นบอกว่า มีคนจะพาลุงจอยไปอยู่ด้วย
สงสารลุงนะจะไปสู้ยังไงแก่แล้วนะคะ